เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของอดีต
เจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงานะครับ
ผู้ต้องหาซึ่งเสียชีวิตระหว่างถูกควบคุมตัว
ในวันนี้ครับก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมาอีกคำถาม
นั่นก็คือระบบบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นขัดข้องเสียหาย
ทำให้ไม่สามารถตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดได้
จำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตที่เกิดขึ้นนั้น
ต้องอาศัยเฉพาะคำบอกเล่าจากพยานในคืนที่เกิดเหตุเท่านั้น
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ต้องให้ทางสังคมคิดเอาเองนะฮะ ว่า ทำไม เหตุการณ์หลายๆอย่างในประเทศนี้
เซิร์ฟเวอร์เสียมั่งกล้องเป็นดัมมี่มั่งกล้องเสียมั่งมัน
มันประจวบเหมาะกันอย่างนี้ได้อย่างไร
นายชัยน
อนุกูลน้องชายของนายธวัชชัยอนุกูล
เปิดเผยข้อมูลที่เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
แจ้งข้อมูลสำคัญต่อเขาในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาว่า
ระบบบันทึกภาพกล้องวงจรปิดของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หน่วยงานที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุดเกิดขัดข้องเสียหาย
ทำให้ยังไม่สามารถดูภาพวันสุดท้ายในชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
พี่ชายซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีปลอมแปลงเอกสารในพื้นที่จังหวัดพังงา
ซึ่งถูกจับตัวก่อนไม้จับหมดอายุเพียงสามวัน
เขาเรียกร้องให้สังคมช่วยจับตาว่าเรื่องดังกล่าวผิดปกติวิสัยหรือไม่
ผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า
ส่วนกล้องวงจรปิดได้พยายามประสานข้อมูลและทราบว่ามีภาพกว่า เจ็ดพัน ไฟล์
ทำให้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพที่เกี่ยวข้อง
ขณะนี้เขากำลังเร่งดูไฟล์ทราบว่ามันมีตั้ง เจ็ดพัน ไฟล์ อะ มันมัน
เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะสลับกันไปมาถูกไหมครับกล้องอัตโนมัติ
มันไม่ใช่ว่ากล้องนี้ real time อยู่บนฮาร์ดดิสก์ตัวเดียว
มันมีทั้งตึกมันก็สลับไปมา อยู่ในกระบวนการ
ผมคิดว่าสำหรับเรื่องนี้มันก็เป็นหลักฐานสำคัญ
เพียงแต่ว่าให้เวลาเขานิดนึง
เพราะว่าของพวกนี้มันตบแต่งไม่ได้อยู่แล้ว
สอดคล้องกับพันตำรวจเอกคมศักดิ์สุมังเกษตรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ที่ยอมรับว่าพนักงานสอบสวนได้ทำหนังสือประสานขอภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการประสานจัดส่งมาให้กับพนักงานสอบสวน
และปฏิเสธไม่ทราบว่าระบบบันทึกภาพขัดข้องหรือเสียหาย
ส่วนการเข้าจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลาง
ร่วมกับอายการตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
โดยมี ดี เอส ไอ และญาติร่วมสังเกตการณ์ในวันนี้ใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง
ข้อมูลระบุว่ามีการใช้ถุงเท้ารุ่นและขนาดเดียวกับที่นายธวัชชัย
ผูกคอตัวเองกับบานพับตัวกลางของประตูห้องควบคุมตัว
ที่มีความสูงประมาณ หนึ่งเมตรแปดเซนติเมตร จากความสูงของประตู สองเมตรแปดเซนติเมตร
พลตำรวจตรีเจริญศรีสะสารักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองยอมรับว่า
ทำให้การเข้าสอบปากคำและการจำลองเหตุการณ์เป็นไปตามคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์
พร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถสรุปสำนวนสาเหตุการเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ วันอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน